สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
เริ่มต้นในค่ำคืนนี้กับภาพบรรยากาศยามเช้า
ซึ่งเชื่อแน่นอนนะครับว่าวันนี้หลายคนตื่นมาคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
และในกรุงเทพมหานครเองก็คาดการณ์ว่าวันนี้นั้นจะเป็นวันที่อุณหภูมินั้นลดต่ำที่สุด
ในรอบที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาในครั้งนี้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศเย็นลมหนาวนี้จะอยู่กับเมืองไทยของเรายาวนานแค่ไหน

สีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือมวลอากาศเย็นนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้มีการแผลลงมาปกกลุ่มทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่นำเอาลมหนาวมาเยือนเมืองไทยของเราในครั้งนี้นะครับ
คาดการณ์จากระบบพยากรอากาศของเราเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าลมหนาวดังกล่าวนั้นจะแผ่ปกคลุมเมืองไทยของเราแบบนี้ต่อเนื่องไป
จนถึงกลางสัปดาห์ก็คือวันพุธนะครับ
หลังจากนั้นจะค่อยอ่อนกำลังแล้วก็ถอยร่นออกไป
นั่นก็หมายความว่าหลังกลางสัปดาห์สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ
ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของหมอกหนาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
นี่คือสิ่งที่ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
และแน่นอนนะครับลมหนาวแผ่มาแบบนี้เอง

ดูดกลืนความชื้นที่ปกกลุ่มในเมืองของเราเกือบหมดนะครับ
จึงทำให้บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้น
เมฆค่อนข้างบางตานะครับแดดในช่วงกลางวันอาจจะแรงหน่อย
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ
จากเช้าวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอังคารเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือเช้าวันนี้ครับพื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาว
เหนือฝั่งตะวันออกต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียตนะครับ
ช่วงเช้าในบริเวณตอนกลางเย็นสบาย
ส่วนช่วงกลางวันนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปนะครับในช่วงเช้าวันจันทร์
พื้นที่สีน้ำเงินกินพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ
มีในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ต่ำสุดพรุ่งนี้มีลุ้นว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียต
ก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะหนาวเย็นแบบนี้แค่ไหน
และแน่นอนครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้

ทีนี้มาดูในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ
ตอนนี้เองมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีกำลังแรง
ยังสามารถที่จะเหนียวนำเอากลุ่มก้อนเมฆกลุ่มความชื้น

ดังนั้นในระยะนี้ใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หรือว่าใครที่จะเดินทางไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
อย่างที่เห็นนะครับจุดสีเหลืองสีเขียว
คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหลังจากนี้เป็นต้นไปอีกสองวัน
ยังคงปกกลุ่มนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เน้นตอนล่างฝั่งอ่าวไทย
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักด้วย
จากฝนสิ่งที่ต้องระวังเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของคลื่นนะครับ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร
กกลุ่มเป็นวงกว้างในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เน้นตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไป
จนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ช่วงนี้จะเดินทางท่องเที่ยวไหนก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ